อ้าว พูดถึงวันเกิดเราอะ

เขาเอาพวกช็อกโกแลตมาเรียง
อะไรเงี้ยครับผม เอออันนี้คือแบบเขาบอกเรามาก่อนไหมฮะมีแบ

ไม่ได้มีการจัดวันเกิดหรือแบบมีธีมอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเพราะว่า
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับคุณแม่แล้วก็เอ่ออยู่กับแฟนคลับ
อะไรเงี้ยครับผม แต่วัน เกิดพี่ ปีนี้ ก็พิเศษหน่อย พิเศษไหมก็ ก็ก็พิเศษถือว่า
เขาให้ของขวัญแล้วก็ เอ่อเขาพู
ง่ายๆเหมือนเขาเก็บข้อมูลอะว่าเราอยากได้อะไร

เขาก็ซื้อตัดหน้าอะไร ครับผม เออเขาเออเตรียมงานใช่ ใช่ เรียกว่าศึกษาศึกษาให้มากขึ้น เตรียมงาน เตรียมงานเพื่อที่จะมา ซื้ออะไรให้เราอะคะ เออเขาซื้อรองเท้า
ครับผมเขาซื้อ รองเท้าให้ แต่ว่า แต่ว่าเขาเคยเขาเคยบอกว่าจริงๆจะไม่ไม่ เออเป็น คู่ที่เราอยากได้

ให้เพราะว่า อ่าจริงๆ เออเขาเขาบอกเกาหลีเขาจะมีเคล็ดของเขาคือเคล็ดปะ เออ

จาก กัน อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าพอตอนนี้ไปด้วย กัน

ก็ให้ให้เงินเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อ เป็นการแก้เคล็
ไม่ได้แหละ หลุดอะไรเงี้ยจียอนก็บอกว่าไม่คิดว่าคนไทยจะรู้ภาษาเกาหลีเยอะขนาดนี้ เออจริงๆผมก็

จริงๆแล้วผมไม่มี คือเอาจริงๆ

ผมไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้อะไรไว้เยอะมาก
ผมก็เลยมีรูปนั้นผมก็เลยโพสต์ลง

เรามีคำแทนกันไหมเรียกเรียกกันว่าอะไรระหว่างเรากับเจียง ที่รักป่ะครับ โอ้ไม่ไม่

ติ เธอฉัน เขาตัวเอง แล้วแต่แล้ว

มีเรียก มุ้งมิ้งแทนแทนไหมแทนไหมว่าเอ้ย บ้าง
ตัวหมูอ้วนอะไรอย่าง อ๋อไม่ไม่ไม่ไม่ครับผมไม่ ไม่มี แล้วอย่างวันนี้เรียกว่า อะไรอะพัฒนาการเหมือนตอนนี้มันชัดเจนมากขึ้นแล้วมันยังไงบ้างคะพี่ฮันคะหรือยังเหมือนเดิมเท่าเดิม ไม่เรา
คือก็ยัง ถามว่าความรู้สึกที่ที่ดีมันก็มีมากขึ้น
แต่ว่ามันก็ค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆอะพี่เพราะว่า
คือเขาเรียกว่าไงพอมันอายุเยอะขึ้นอะนะก็ อย่างอย่างที่เคยออกมาตอบนั่นแหละอะไรเงี้ยเออ
ก่อนหน้านี้ว่าแบบเออทุกอย่างมันมันก็ไม่ไม่ได้ระบุสถานะอะไร
จะแบบออกมาบอก แต่ความรู้สึกระหว่างเขากับเรานะทุกวันนี้มันรู้สึกอิ่มเอมขึ้นในทุกๆวัน
ก็ดีครับมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
เพราะว่าเพราะว่าในมุมของของความเป็นตัวเราเองมันก็มีสูงเหมือนกัน
ความเป็นตัวเขาเองก็มีสูงเช่นกันอะไรเงี้ย
มันก็มีวันที่เออพอ เขาเรียกว่าพอมัน มันตกลงกันไม่ได้เนี่ย
มันก็จะมี ไอตัวที่พี่ๆชอบถามมันอยู่ว่า
ตอนนี้เป็นแฟนกันหรือยังเป็นนั่นกันหรือยังอะไร
มันมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะแบบกลับมาอยู่กับตัวเองได้มากขึ้นอะไร
โดยที่แบบเอ้ยยังไม่ต้องไป เขาเรียกว่าใกล้ชิดหรือไปอะไรกันมากอะไรเงี้ยคร
ผมขนาดนั้น วาเลนไทน์วันนี้มีแผนไปไหนกันบ้างไหมฮะสองคน
ไม่มีครับผมมาอยู่กับพวกพี่เนี่ยครับ

ให้ดอกไม้ไป อันนี้เราเราตั้งใจให้เขาแล้วเขามีอะไรให้เรากลับไหมคะ อ๋อไม่
ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วครับใช่แล้วก็
ก็ให้แบบเหมือนเพราะว่าโดยส่วนใหญ่
ก็มีผมว่ามีความเชื่อว่าผู้หญิงก็คงรอที่จะได้ดอกไม้ในวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยใช่ ดอกไม้อ่า
แต่ว่าผมก็บอกเขาว่าเออผมไม่ได้ซื้อดอกไม้แบบ

ว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยมันสิ้นเปลือง อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อืม

เป็นดอกดอกน้อยดอกกุหลาบอะ

ก็เผื่อเผื่อวันไหนที่มีปัญหาอย่างน้อยเขายังเอาไปใช้อะไรได้

อ๋อ เมื่อกี้ดอกไม้ดอกไม้สีทอง เป็นทับจากเป็นทองแท้เหรอ เออ นอกจากดอกไม้มีอะไรกันไหมคะ เอ่อ อาจจะมีตอนเย็นครับอาจจะมีตอนเย็นคิดว่าอาจ เออดอกไม้สีทอง ก่อน อืม

ผม อะ อะจบแล้ว อะ สวัสดีเอามี เสร็จไปแบบโอเคเอา เสร็จก็เสร็จไม่รู้จะไปไม่ถูกเหมือนกัน อ่า ครับ ผมขอบคุณ ครับ กำลัง